ผ้าครามทอมือจากจังหวัดสกลนคร
ทุเรียนกวนแท่งจากจังหวัดจันทบุรี
และกระเทียมดำล้านนาจากจังหวัดลำพูน
เป็นสินค้าส่วนหนึ่งจากของดีทั่วไทย

นำมาจัดแสดงไว้ภายในงานแถลงข่าว
เตรียมความพร้อมเปิดตัวมหากรรมสุดยิ่งใหญ่

มหากรรมเชื่อมโยงการค้าของดีทั่วไทย
ที่จัดขึ้นให้ประชาชนที่สนใจ

สินค้าของดีทั่วไทยกว่า สี่ร้อย ธุรกิจ
โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไกลถึงแหล่งผลิตค่ะ

เป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดแล้วนะครับ

มีความสนใจมีความต้องการ
ซื้อจากผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหน
จะต้องไปพัฒนารูปแบบอย่างไร
มหากรรมเชื่อมโยงการค้าของดีทั่วไทย
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมศกนี้
ที่หอ สองถึงสาม Impact เมืองทองธานี